หกนาฬิกาสามสิบนาทีคอกาแฟกันหรือเปล่าครับ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านเป็นคอกาแฟ
คุณวรพรก็เป็นกึ่งคอกาแฟ
เพราะว่าพกมาไม่ดื่มเองมาให้ผมดื่มนะฮะ

ไปจังหวัดน่านเนี่ยผมมีแก้วละสามร้อยแก้วละเก้าร้อยให้คุณวราพรได้ชิมนะฮะ
ที่จังหวัดน่านครับคุณผู้ชมกำลังกลายเป็นประเด็นนะฮะ
หลังจากปีใหม่คนก็ไปเที่ยวกัน

คนไปกินเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวขอบอกราคาก่อนนะครับ
กาแฟที่นี่เนี่ยแก้วละสามร้อยแก้วละเก้าร้อยบาทนะครับ
นี่ฮะนี่แหละครับคนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
คือคุณอันดามันเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟ
เขาออกมาชี้แจงว่าเขาตั้งราคาแบบนี้
คือมันอยู่ที่ความพึงพอใจของคนขาย
คือเขาบอกคนร้านกาแฟต้นทุนมันต่างกัน
จะคุ้มหรือไม่คุ้มอร่อยหรือไม่อร่อย
ชิมยังอะเออเขาถามคุณมาชิมยังนะฮะ
คือเห็นคุณอดามันเนี่ยก็ถามเขาว่า
แล้วเนี่ยเห็นกระแสที่ออกมาหรือยัง

เราว่าเขาไม่ได้อันดับแรกคือคุณดูราคาก่อน

คุณก็ไม่ต้องกินคุณไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาว่า
มันดีไม่ดีเพราะคุณยังไม่ได้กินเลย

คุณรู้ได้ยังไงว่าต้นทุนเข้ามายังไง
เขาทำยังไงส่วนผมผมมีไล่ส่วนตัว

ผมทำมาสี่ปีแล้วครับมันเป็นเรื่องปกติมาก
ซึ่งคนไม่เข้าใจผมไม่ได้โกรธเขานะ ไม่ได้โกรธเขาคน

ผมเข้าใจว่าที่สำคัญคือคุณไม่มีตังค์จ่ายในอันดับแรกก่อน
คุณคิดว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณกิน
มันเป็นสิ่งที่ถูกคุณก็ไปทำแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะมา
โพสต์แล้วด่าชาวบ้านเขาอย่างนี้มันมันมันไม่น่ารัก ที่ร้อนแรงขนาดนี้เป็นการให้
สัมภาษณ์เมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานะ
หลังจากที่มีประเด็นในโลกออนไลน์นะคะอาจจะคนอาจจะไปเที่ยวปีใหม่แล้ว
ไปเจอกาแฟราคาสูงก็มาโพสต์ สำหรับคนที่ไม่ใช่คอกาแฟ
จะให้ดูราคาก่อน ถ้าเขาขายกันในร้านดังห้างดังนะอย่าง
สเพรสโซ่นะเอสเพรสโซ่ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทถ้ากาแฟดริปเนี่ย
คือกาแฟสดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบบาทแต่ร้านนี้เขาขายเก้าร้อยครับ นะฮะ ป้า
ธานชมรมกาแฟน่านอยู่ไม่ได้เดี๋ยวร้อนใจนะครับก็ชี้แจงกับคนขายบอกว่า
คุณคุณจะขายของคุณภาพสวนทางกับราคาเนี่ยไม่ได้นะถ้า
คุณจะขายได้เนี่ยคุณต้องมีราคามันไปคู่กับ
คุณภาพนะฮะหลายคนเขาจะตีไปหมดเลยว่าโอ้โหนี่คือกาแฟน่าน
ร้านกาแฟน่านเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะคือเขาบอกอยากให้ขายแบบสม
ผลนะครับคือตอนเนี้ย

นะครับมันก็ลือกันไปเยอะแล้ว
ท่านท่านท่านประธานชมรมกาแฟน่านว่ายังไงฮะ

หนึ่งท่องเที่ยวอาจจะร้อยห้าสิบคือน่าจะเอากาแฟที่เขาไปขาย
แต่บอกว่าผมมีไร่กาแฟ ทำอยู่นั่นอยู่นี่คืออ่าแล้วบอกขายแก้วละร้อย
พอใจก็จ่ายไม่พอใจก็ไม่ต้องจ่ายแล้วคนกินแล้วพี่คิดว่าเขาจะจ่ายไหม
อย่างไอ้พวกสายพันธุ์ เอชาเอออย่างเงี้ยดอกไม้มาเต็มป่าอย่างเงี้ย
เราทำขายเมืองน่านสูงสุดก็แก้วสามร้อยไปต่างจังหวัด ห้าร้อยตัวประกวดนะ อืม
แต่คุณมาเล่นบอกพอใจก็จ่ายเก้าร้อยพอใจก็ต้องจ่าย
คนร้อยสองร้อยเขาไม่รู้ไง กินไว้ว่าเออเหมือนโดนฟันหัว
เรื่องนี้ไม่พ้นนักสืบไซเบอร์ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นการอ้างอิงจากเนี่ยฮะ
ชมรมบาริสต้าและก็ร้านกาแฟจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เขาไปตรวจสอบประวัติของคนคนนี้เขาบอกว่าเคยมีประวัติหลอกลวง
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะ เป็นคริสตศักราชนะ สองพันสิบสี่
คือพฤติกรรมพฤติการของเขาเนี่ยในเพจนี้อ้างว่าเขามักจะอวดรวยแจกนามบัตรไปตีซี
กับคนที่เขาทำธุรกิจนะลักษณะคือจะเป็นแบบนี้
เขาเคยไปหลอกให้คนเนี่ยลงทุนทำที่พัก ที่จังหวัดน่านนะครับทำธุรกิจ
แต่ไม่ได้รวยจริงแต่ไปบอกว่าตัวเองรวย
แล้วก็ไม่ได้มีไร่กาแฟแต่ว่าต้องการตีสนิทคุยโวไปเพื่อหาผลประโยชน์เท่านั้น
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นประวัติที่ทางเพจเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มีการอ้างอิงถึงคนคนหนึ่งมานะฮะที่เชื่อมโยงกับข่าวนี้ครับ